มีคลิปอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายที่หลายทางเลยนะฮะ
โดยเฉพาะแยกวัดใจในจังหวัดต่าง
คุณผู้ชมผมรวมมาให้ดูเลยว่ามีแยกวัดใจที่ไหนบ้าง
วัดใจแรกไปวัดใจกันที่สระบุรีกันก่อน
ไปดูคลิปวงจรปิดกันนะครับ
โอ้โหเห็นไหมฮะแยกนี้ก็ต้องวัดใจกันเหมือนกัน
รถใหญ่ก็เยอะเหมือนกันนะมอเตอร์ไซค์ฝั่งนี้ก็จะออก
ฝั่งนู้นก็ออกมาออกมาแล้วสุดท้ายโดนมอเตอร์ไซค์อีกคันเกี่ยวนะฮะ
อันนี้นะฮะเป็นเหตุเกิดขึ้นนะครับบริเวณกลางสี่แยก

บุรีนะครับชาวบ้านบอกแบบนี้จุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยเลย
เป็นสี่แยกวัดใจจริงไม่มีสัญญาณเตือน
ใครมาก่อนก็ไปก่อนมาหลังก็ไปหลัง
ตัดสินใจพลาดก็โดนแบบผู้หญิงคนนี้แหละ นี่ไงคือ
แต่มันก็มีหลายรายเหมือนกันที่มาหลังแต่อยากจะไปก่อนไง
เขตตรงนี้เป็นเขตชุมชนมีโรงเรียนหมู่บ้านคนพลุกพลาดเลย
เรียกร้องหน่วยงานหน่อยเข้ามาแก้ไขหน่อย
ติดไฟติดอะไรไว้สักหน่อยดีไหมนะฮะอันนี้ที่สระบุรี
เอ้าไปอีกที่หนึ่งที่นครนายยกครับคุณผู้ชมฮะ
นี่กล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่นายเบนจพงศ์เพ่งพิษอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ช่างซ่อมรถยนต์ขับกระบะสีขาวคุณดูไกลนู่น

ผ่านถนนสายบ้านนาบางอ้อหมู่เจ็ดบ้านชุมแสงตำบลพิกุลออกอำเภอบ้านนานะครับ
แต่เหตุการณ์นี้สุนัขตัดหน้าคุณเขาเลยหักหลบฮะ
พอหักหลบปุ๊บเหินทันทีเหินขึ้นเกาะกลางถนน
ชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างกระบะหมุนคว้างกระเด็นไปตกอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
คุณผู้ชมสภาพกระบะเนี่ยพังเสียหายยับเยินแต่ถามว่าคนเป็นอะไรไหม
คนขับนายเบนจพงศ์อายุยี่สิบเจ็ดปีคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบดูนะฮะปรากฏว่าแค่ขาถลอกเจ็บเล็กน้อยเอง

ยังมีสติพูดคุยได้เลยนะแล้วทีนี้นักข่าวก็ต้องถามน้องเอ้ย
น้องแขวนอะไรไว้เนี่ย น้องเขาควักออกมาให้ดูเลยนะ
มีไหมตอนที่ควักพระออกมาให้ดูเนี่ยฮะพระหลวงพ่อเกิดวัดสะพานครับพี่
นี่ฮะเกจิชื่อดังอำเภอบ้านนาฮะผมคล้องในคอฮะ
แค้วคาดปลอดภัยจากการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ผมก็งงเหมือนกัน
รถผมพังแล้วเขาก็คุยโทรศัพท์กับญาติบอกพี่พี่รถผมพังหมดเลยเนี่ย
แต่ตัวผมไม่เป็นอะไร โอ้ยตัวไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว
ของคุณหมาตัดหน้าแล้วเป็นแบบนี้ใช่ไหมดิฉันพาไปดูงูตัดหน้าหน่อยค่ะ
สภาพรถก่อนเลยสภาพรถเนี่ยนะล้อชี้ฟ้าเลยอะ โอ้โห
นี่สภาพแบบนี้ค่ะที่ราชบุรีเมื่อวานนี้นะ งูตัดหน้าเหรอฮะ
ใช่ค่ะตำรวจสพโพธารามไปตรวจสอบเหตุการณ์รถคันนี้
เขาไปชนกับป้ายบอกทางชนต้นไม้ปีนขึ้นไปบนราวสะพาน
เหินข้ามคลองตกอีกฝั่ง ถามว่าพอพอฟังแบบนี้ โอ้โห
นึกภาพตามเลยนะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตรงนี้ตรงถนนเพชรเกษมขาเข้าเนี่ยนะคะ
คนขับเป็นผู้หญิงด้วยคุณคุณสมใจเล่าให้ฟังว่าได้รับบาดเจ็บ
เจ็บที่ตรงส้นเท้าเพราะว่าโดนกระจกบาดไงก็ถามพี่พี่
เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นพี่กำลังจะกลับบ้านที่ดำเนินสะดวก
ก็จะกลับรถใต้สะพานบ้านสิงห์นั่นแหละงูมันเลื้อยผ่านไง
จังหวะนั้นอารามตกใจเฮ้ยจะทำยังไงดี
ถ้าเกิดว่าขับตรงไปนี่ทับงูแน่หักพวงมาลัยหลบละกัน
แล้วรถมาเร็วก็เลยเสียหลักปีนขึ้นไปบนราวสะพาน
แล้วรถเหินแบบนี้นะคะ โอ้โหนี่เขาก็งงนะ
งูมาอยู่กลางถนนมาเลื้อยอยู่ได้ไงฮะอีกเหตุหนึ่งก็งงเหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะงูขึ้นไปอยู่ที่ป้ายบอกทาง
คุณผู้ชมนี่ต้องชี้ลูกศรนะไอ้ป้ายบอกทางสีฟ้า
แต่เราชี้ลูกศรแดงเพราะอะไร เพราะงูอยู่ตรงนั้น
ถ้าซูมเข้าไปดูใกล้งูมันขดอยู่คุณ
งูเหลือมสองเมตรขดอยู่ด้านบน
ตอนแรกนะชาวบ้านก็ไม่รู้เอ๊ะนั่นมันอะไรนะนั่นมันอะไรนะ
งอนขดอยู่ตรงป้ายบอกทางกลางถนนเลยแยกป่างิ้ว
ทางไปอำเภอโพทองหมู่สามตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรุดมาตรวจสอบ
แล้วก็พางูเอ้ยงูน้อยเอ้ยไปนู่นนะไปอยู่ป่าไหมนะฮะ

คุณนี่ตอนที่มันลงมานะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบจับเพราะไม่งั้นจะเลื้อยหนี ทันทีแล้วเนี่ยดูจังหวะนี้
ใช่แล้วถ้าเกิดมันเลื้อยไปนี่กลางถนนนั่นถูกรถทับแล้วนะ
ทำไมรถทับเนี่ยแล้วก็รถเบี่ยงนะคุณนะเกิดอุบัติเหตุได้อีกนะฮะ
คือมันคงเลื้อยมาจากฝั่งนู้นนะคุณนะแล้วก็มาแวะเกาะกลางนิดนึง
จะไปไหนดีขอดูจากที่สูงได้ไหม
ดูจากป้ายคุณ ขอเลื้อยขึ้นไปบนป้ายหน่อย
จากที่สูงว่าเราจะไปไหนต่อนะฮะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่นำไปปล่อยป่านะครับ